ดูเรื่องของภาพรวมระบบการขนส่งคมนาคม
รถไฟรถโดยสารเครื่องบินเรือต่างนานาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้กลับมาให้บริการเต็มรูปแบบเหมือนเดิมแล้วหรือยัง

ไปดูที่เรื่องของรถไฟกันก่อน
การการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นายวรวุฒิมาลา
เปิดเผยถึงสถานการณ์ผลกระทบจากพายุปลาบึก
ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่นครศรีธรรมราช
น้ำเข้าท่วมสูงในย่านสถานีที่วังอำเภอทุ่งสงศ์
รวมทั้งท่วมทางรถไฟระหว่างสถานีโคครามนครศรีธรรมราช
ส่งผลให้ขบวนรถไม่สามารถผ่านได้
ดังนั้นทางการรถไฟจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนต้นทางปลายทางของขบวนรถโดยสารในวันนี้นะครับ

สายแรกกันตังขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรัง
เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
เพื่อขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปปลายทางนะครับ
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพกันตัง
เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
ขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปปลายทาง
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพ
ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีตรังห้วยยอด
มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงศ์
และขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกแปด กันตังกรุงเทพ
ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีกันตัง ตรัง ห้วยยอด
มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ
ส่วนสายที่สองนครศรีธรรมราช
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพนครศรีธรรมราช
เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
แล้วก็ขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปปลายทาง
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช
เดินทางถึงปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
แล้วก็ขนถ่ายผู้โดยสารต่อทางรถยนต์ไปปลายทางนะครับ
อกจากนี้ยังมีขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสี่ นครศรีธรรมราชกรุงเทพ
ออกจากต้นทางสถานีชุมทางทุ่งสงศ์
ก็ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีนครศรีธรรมราช
มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงศ์นะครับ
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพ

ก็ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีนครศรีธรรมราช
มาต่อขบวนรถออกต้นทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงครับ

ขบวนรถท้องถิ่น สี่ห้าหนึ่ง นครศรีธรรมราชสุไหงโกลก
ออกต้นทางที่สถานีชุมทางเขาชุมทองครับ
แล้วก็ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า นครศรีธรรมราชยะลา
ก็ออกต้นทางสถานีชุมทางเขาชุมทองนะครับ

ทีนี้เราไปดูที่เครื่องบินกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศที่สนามบินสุราธานี
แล้วก็สนามบินนครศรีธรรมราชตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะคะ
เพราะว่าเริ่มเปิดให้บริการตามปกติ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตอนนี้ผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
ประชาชนผู้โดยสารเขาก็ทยอยมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
นางอำภาวัน วรรณโก อธิบดีกรมท่าอากาศยาน
บอกว่าจากการตรวจสอบความพร้อมแล้วก็มาตรฐานด้านการบินของ
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชและท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี
ประเมินสถานการณ์ร่วมกันกับหน่วยงาน
แล้วก็ภาคเอกชนทางด้านการบินที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
ยืนยันค่ะว่าท่าอากาศยานทั้งสองแห่งเนี่ย
สามารถเปิดให้บริการตามปกติตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
และผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางเนี่ยนะคะ
ติดต่อสอบถามกับสายการบินได้เลยเพื่อที่จะสำรองที่นั่ง
แล้วก็ขอให้เผื่อเวลาในการเดินทางมาขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ
ส่วนท่ากาศยานภาคใต้ที่เหลือ
ไม่ว่าจะเป็นท่าอากาศยานชุมพร ระนอง กระบี่ ตรัง และนราธิวาส
ยังเปิดให้บริการตามปกติซึ่งก็มีการติดตามสถานการณ์
แล้วก็รายงานให้ศูนย์ปฏิบัติการกลางทราบเป็นระยะนะคะ
เช่นเดียวกันกับที่ท่ากัศยานานาชาติสมุย
ก็กลับมาให้บริการตามปกติเหมือนกันนะคะ
ก็ได้แจ้งเพิ่มเติมด้วยว่าจะมีการเพิ่มเที่ยวบินพิเศษ
เส้นทางระหว่างกรุงเทพเกาะสมุย

แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารต่อไป
อันนี้เนี่ยคือที่สนามบินนะคะสายการบิน

บขศก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โดยบริษัทขนส่งหรือบขศก็แจ้งว่า
เปิดเดินรถเส้นทางภาคใต้ได้ปกติทุกเส้นทางแล้วนะคะ ค่ะ
คาดว่าปริมาณการเดินทางผู้ใช้บริการจากกรุงเทพ
ไปยังเส้นทางภาคใต้จะเข้าสู่ภาวะปกติเช่นกัน
หลังจากช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
จำนวนผู้โดยสารลดลงราวร้อยละสิบ
มียอดคืนตัวประมาณร้อยละห้านะคะ
โดยเฉพาะในเส้นทางกรุงเทพสมุย
และกรุงเทพนครศรีธรรมราช
ส่วนกลับผู้โดยสารที่เดินทางจากภาคใต้ขึ้นสู่กรุงเทพ

แต่ว่ายืนยันนะคะว่าในภาพรวม
ยังสามารถจัดรถให้บริการได้อย่างเพียงพอแน่นอนนะคะ
เรือเฟอรี่เชื่อมเส้นทางดอนศักดิ์สมุย
เกาะพงันเกาะเต่าเกาะดังของไทยเนี่ยนะครับ
ซึ่งหยุดให้บริการชั่วคราวไปเมื่อวันที่ สาม และวันที่ สี่ มกราคม
ตอนนี้ก็กลับมาให้บริการตามปกติแล้วตั้งแต่ช่วงเช้า สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งกรรมการผู้จัดการบริษัทท่าเรือราชาเฟอรี่นายพิชาติชโยภาส
ก็เปิดเผยนะครับว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
และอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารทั้งคนในพื้นที่
ซึ่งใช้บริการอยู่เป็นประจำและก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไป
แต่ทั้งหมดจะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นลำดับแรก
หากมีคลื่นลมแรงอะไรต่างนานาก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้นะครับ
ผู้โดยสารก็ต้องติดตามข่าวสารและการแจ้งจากหน่วยงานต่างนะครับ